ก็ถือว่าได้คลายเมื่อย
ได้รู้แหล่งที่จะทำให้เราสบายผ่อนคลายกันมาก

จะทำให้เรามีจิตใจที่เบิกบานกันมากขึ้น

ปักหมุดพร้อมกันนะคะที่จังหวัดตราดเลยค่ะ
ลงไปเที่ยวภาคตะวันออกใช่ไหมไปภาคตะวันออกใช่ไหม
ใช่นะไปตราดนะไปตราดนะ ไปตราดไม่ใช่ไปตลาด
เอาเชียงใหม่ออกเอาตราดขึ้นมา
ไปตราดนะเดี๋ยวเราไปตราดกันปักหมุดใหม่ไหม เอาปักหมุดอีกทีแล้วกันไป
อ้าวปึ๊กลงไปเลย ขึ้นไหมจะขึ้นไหม ฟิวฟิวขึ้นมา
อาจจะหิวมากไปหน่อยไก่ขึ้นมาเลย

เราไปที่ชุมชนบ้านไม้รูดอำเภอคลองใหญ่กันหน่อยนะ
ที่นี่เนี่ยเขาใช้ชีวิตกันแบบพื้นบ้านนะ

ที่สำคัญนะคะนอกจากได้เรียนรู้วิถีชีวิตของเขาแล้วเนี่ย
ถือว่าได้ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ฟอกปอดของชาวเมือง

ที่นี่เขาได้รับการแนะนำ
แล้วก็ได้รับคำปรึกษาจากอพท.
เรื่องราวของแหล่งท่องเที่ยวนี้เป็นยังไงนะคะ
ตามคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มไปค่ะ

กับสีสันที่สวยฉูดฉาดบาดตา

ท่าเรือของชาวบ้านริมคลองไม้รูด
ของชุมชนบ้านไม้รูดตำบลไม้รูด

เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่นักท่องเที่ยว
และผู้มาเยือนต้องเก็บภาพนี้กลับไป

ที่ทำอาชีพประมงมาตั้งแต่อดีต

ตามวิถีของบรรพบุรุษที่ทิ้งเป็น

ที่เป็นแหล่งอาหารและแหล่งสร้างรายได้

ทรัพยากรทางธรรมชาติและสัตว์น้ำ

วันหนึ่งปูม้าที่เคยอุดมสมบูรณ

ถ้าหากปล่อยไว้ต้องหมดไปแน่นอน

ภายใต้โครงการธนาคารปูที่มีแนวคิดหลัก
คือขอความร่วมมือจากชาวประมงท้องถิ่น
ให้นำแม่พันปูที่มีไข่ล้นกระดอง

มาบริจาคให้ธนาคารปูเพื่ออนุบาล

ควบคู่ไปกับการดำเนินชีวิตได้อย่างลงตัวของผู้คนที่นี่
และยังมีการนำสัตว์ทะเลที่ออกเรือไปจับมาได้
ทำเป็นอาหารอย่างเมนูก๋วยเตี๋ยวกั้งตัวโตชามนี้
เกือบทั้งหมดเป็นของที่หาได้ในชุมชน
นำมาปรุงแต่งรสชาติเป็นอาหารรสอร่อย
ใช้ต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน
ทำให้องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ
เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพท.

โดยนำองค์ประกอบเรื่องการจัดการไปสอนให้กับชุมชน

บริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ให้ถูกใช้อย่างคุ้มค่า

กิจกรรมการท่องเที่ยวให้ดีมีมาตรฐาน
เพื่อรองรับและสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว
ที่มาเยือนชุมชนแห่งนี้
ชุมชนไม้รูดจุดเด่นคือวิถีชีวิตประมงพื้นบ้านครับ
เพราะว่าไม้รูดมีพื้นที่ติดแนวชายทะเล
ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ
กว้างแล้วก็ มีวิถีชีวิตประมงพื้นบ้านซึ่งเข้มแข็ง
ทำประมงเป็นชีวิตประจำวันเขาอยู่แล้วนะครับ
แล้วเราก็มองว่ามีความสนใจตรงที่
ว่าเขาดูแลทรัพยากรธรรมชาติ
อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการทำซังหรือแนวเขต
ให้เป็นเขตอนุบาลของสัตว์เล็กตัวนี้ครับ
ถือว่าแสดงว่าชุมชนเขา ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ทรัพยากรธรรมชาติเขาจะอยู่นานแล้วก็ยั่งยืน
เราก็นำประเด็นนี้มาเป็นจุดขาย
และให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ประเด็นนี้ด้วยครับ
บ่อน้ำที่ล้อมรอบด้วยอิดแดงแบบโบราณ

หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าบ่อยวน
ซึ่งเป็นบ่อน้ำจืดที่พบมาแล้ว เจ็ดสิบ ปี
โดยการขุดค้นของทหารเวียดนาม

ให้ออกไปจากดินแดนแถบนี้
ถือว่าเป็นเรื่องอันซีนของชุมชน
เพราะเป็นบ่อน้ำจืดที่อยู่ติดทะเล

ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
อีกแห่งหนึ่งของชาวไม้รูด
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีความอุดมสมบูรณ์

ทำให้มีแหล่งท่องเที่ยวที่ยังคงบริสุทธิ์
ไร้การปรุงแต่งจากการหาผลประโยชน์
ทำให้ยังพบเห็นหาดทรายที่ขาวสะอาด
ท่ามกลางท้องทะเลโขดหินและต้นลำพู
ที่อยู่คู่กันมานานกว่าร้อยปี
และบริเวณป่าข้างยังพบต้นเสม็ดแดงขนาดใหญ่
ที่ยืนต้นสู้แดดฝนมาไม่ต่ำกว่าร้อยปี
ถือเป็นพันไม้ที่หาชมได้ยากในปัจจุบัน
แต่ยังคงมีให้เห็นในพื้นที่ชายทะเล

ทั้งหมดถือเป็นจุดแข็งของชุมชน

ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนได้อย่างสมบูรณ์

ปตทเข้ามาก็เห็นว่าเรามีสิ่งอะไรดี

ดูเสร็จแล้วอทก็ให้ความรู้
ในการท่องเที่ยวเนี่ยมันมีอะไรประกอบบ้าง
พอเสร็จตรงนั้นอบทพาไปดูอีก
ท่องเที่ยวที่เขาเขาเกิด เกิดผลแล้วเนี่ยได้ได้เห็นประสิทธิภาพแล้ว
ก็ไปดูก็เห็นว่าตรงนั้นมันได้ประโยชน์
ก็ตอนนี้กลับมาคิดแล้วล่ะ

ปัจจุบันชาวบ้านที่ชุมชนไม้รูด
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงและตอบรับแนวทางการท่องเที่ยววิถีชุมชนมากขึ้น
เพราะไม่มีการลงทุนเพิ่มความเสี่ยง
เพียงแต่ใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อย่างรู้คุณค่า
รู้จักนำสิ่งต่างที่มีอยู่ในชุมชนมาปรับใช้อย่างเหมาะสม

วบคู่กับการดำเนินชีวิตตามวิถีชุมชนของชาวบ้าน
เพื่อสร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยว
จดจำและกลับมาท่องเที่ยวที่นี่อีกครั้ง
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน